สวัสดีครับอ้าวตรงนี้มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ

ผมชัยสิทธิ์อาจารย์เบี้ยมรชัยเพิ่มภูมิครับ
เอกชัยก็จะมาเติมเต็มเรื่องของข้อมูล
แล้วก็อรรถรสในการรับชมมวยให้มันมากยิ่งขึ้นนะครับ

แล้วก็พร้อมแล้วด้วยคู่นี้เขาว่ากันว่าเป็นศึกล้างตาติดตามวิทยา ฝ่ายแดงมวยฝีมือมากอาวุธ เข่าเดือดศอกคมล้มศึกมานับร้อย เขาคือพิชิตชัยปอปฐม และฝ่ายน้ำเงิน
บูดุดันเตะต่อยหนักหน่วง
ทรงดีโยกเตะปล้ำเข่าดักแทง
เขาคือเพชรมงคลกอดิศร
มวยคู่แรกเราเปิดหัววันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงพิชิตชัยปอปฐมชื่อจริงอธิคุณแก้วภูลอายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา
กมาแล้วหกสิบสี่ครั้งชนะสี่สิบห้าแพ้สิบเก้าครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนผุดผาดน้อยหรือเพชรมงคลกอดิศรที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลกอดิศรชื่อนายกฤษดาฝั่งกลาง อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ครั้ง ชนะ ห้าสิบหก แพ้ สิบหก ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนพิชิตชัยปอปฐมที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ โอ้โหคู่นี้อย่างผมเรียนไปนะครับเป็นศึกล้างตาเลยครับวันนั้นที่บุรีรัมย์หมดยกห้าพี่ชัย เขาว่ากันว่าแหมเสียงเจียวจ้าวเหลือเกิน เออ มุมแดงเคยชนะมานะครับวันนี้เดี๋ยวดูครับว่าเพชรมงคลยิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือเปล่า ครับ เอามาแก้มือล้างตาที่เวที มวยไทยรัฐของเราครับ
คู่นี้เปิดหัวใหญ่สุดของรายการเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ รูปร่างน้ำหนักนี่สูสีกันเลยครับ ครับฝ่ายแดงจะสูงกว่าหนึ่งเซนร้อยหกสิบหกเซน ฝ่ายน้ำเงินร้อยหกสิบห้าเซนครับ อ่า ได้เสียนะมวย คู่นี้ ครับ โอ้โหรูปร่างนี้ได้กันเลยนะครับ ผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับอาจารย์ชุมพลอินทยศครับ
ดูทั้งความหนาดูทั้งส่วนสูงนี่ คู่ขี้สูสีนะครับ อ่า ได้กันหมดแล้วก็ เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาด้วยกันทั้งคู่ครับ อ่าลูกหลานยาโมเหมือนกันนะครับมุมแดงนี่มีอาจารย์ผอเพชรกล้าหาญครับผอโรงเรียนบ้านประสุขที่ โคราชนะครับชุมพวงโคราชที่ถอดมงคลให้ครับบอกเพิ่งมาครั้งแรก
ขณะที่มุมน้ำเงินนี่มีพี่นินนะครับหรือว่าอดีตนักมวยเก่าครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรมงคลครับ
อย่างที่เรียนไปนะครับมุมแดงเคยชนะมาครับ

ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกแล้วนี่
นับน็อกนี่เกิดขึ้นได้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นยกหนึ่งถึงห้าแฟนมวยนี่กระพริบตาไม่ได้

คู่นี้เจอกันบุรีลำกางเกงสีแดงครับ
พิชิตชัยปปฐมชนะไปแบบฉิวเฉียด

มีวันชัยผ่องศรีแล้วก็จิรวัตรอินเอี่ยม
ซ้ายกับขวาสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม

เขาบอกว่าตามตำราเขาบอกมวยขวาจะสู้มวยซ้ายไม่ได้

เคยสาดเคยเตะเคยชนะมานะ

มาเจอกันใหม่มาลุ้นกันใหม่ที่หนึ่งครับ
ยอดมวยไทยรัฐคู่แรกวันนี้นะครับ
แล้วหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์รูปร่างช่วงชกแบบนี้

แน่นนับได้แตกได้ล็อกเหลี่ยมเลยวงแรก
แขนอยู่เลยนะครับเพชรมงคล
ข้อยังแข็งแรงยังดีครับยกแรกเท่านั้นเอง
ยังกดกันไม่ลงอยู่แล้ว

ใครหลงเหลี่ยมไหมซ้ายกับขวา ต้องลุ้นกันไปแล้วครับ
ใครยุบใครเหี่ยวอยู่ที่ตรงนั้นแหละครับ
เกมได้เสียแน่นอนครับ
นอกกับในนี่ดูเกมมาถึงตรงนี้แล้ว
วงในน่าจะเป็นของน้ำเงินวงนอกน่าจะเป็นของฝ่ายแดง
เกงสีแดงเล่นก่อนเลยวงนอกยาวขวานี่ซ้าย

รุ่นใหญ่ใส่กันสนุกแน่นอน
แล้วคู่นี้เคยชกกันมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยจำได้แล้วนะครับ

ขวาคืนมาสวยเลยครับพิชิต

ดีกว่านี้ นี่เป็นต้นเกมนะยังอีกยาวอีกไกลนะครับ
หนทางเข้าสู่เส้นชัยแข้งขวานำชัยหรือเปล่า
แล้วยกหนึ่งใส่กันแบบนี้เนี่ยยาว
เอาละครับต้องลุ้นกันปลายแล้วครับ
ใครยุบใครเขี้ยวใครย่นเรียบร้อยทันทีนะครับ
วงนอกวงนอกยังไม่ได้เปรียบนะครับ
ฝ่ายแดง นี่ ตั้งรับตั้งรับ
คอยรอนะครับต้องติดในนะครับ
ถ้าเข่าอาชีพกับเพชรมงคลถีบทำลายจังหวะ
เพชรมงคลลักษณะวันนี้มานี่มาลูกหนักเลยนะ
มาพร้อมกับความตั้งใจครับอยากจะมาถอนแค้นคืนเนี่ย
ซ้ายสวยเลยแข้งนี้ ชิงจังหวะออกไง นี่เป็นช่วง

จากขวามาเป็นซ้ายเกี่ยวหักจับแล้วหักเทล้ม
แม่แต่ว่าเจ้าพิชิตชัยนี่ก็สองกาดนะซ้ายได้ขวาดี

สอดไม่ขึ้น หมดยกแรก
มวยคู่แรกผ่านมาแล้วนะครับยกแรกนี่เป็นภาพช้าของยกแรกครับ
มันเป็นมวยรุ่นใหญ่ครับอาวุธนี่รุนแรงดูช้าแต่รุนแรง
โอ้โหออกแทงเข่าไปที หนักๆเลยครับ

ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวด้วยนะครับมอบรางวัล สามพัน บาทแด่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แด่ผู้ที่ทำจราเข้ฟาดหางเชิญติดตามต่อยกสอง
เป็นมวยคู่เปิดหัวที่ไม่ออมฝีมือครับมีอาวุธอะไรนี่ไม่มีเขียมเลยนะครับใส่กันเต็มๆ
ทุกคนนั้นอยากจะมาโชว์ในศึกยอดมวยไทยรัฐอยู่แล้วก็บอกว่ามันชกสนุกไงพี่ป่า
ได้ลุ้นปลายแน่นอนครับมวยคู่นี้แพ้ชนะนี่ต้องว่ากันที่ท้ายๆนะครับยกสี่ยกห้า

การฟิตซ้อมพละกำลังแล้วครับใครยุบใครเหี่ยว

ฝ่ายแดงพิชิตชัยนี่ครับแข้งซ้าย พยายาม
วงในเป็นไงไล่แขนเกี่ยวล่าง
ขยับยังไม่จะแจ้งนะครับอาวุธที่ออกของทั้งคู่

ขวาพิชิตชัยซ้ายเพชรมงคลน้ำเงินลักษณะวงนอกนี่ลงเอ
กางเกงสีน้ำเงินนี่เตะเก็บเตะเก็บกินก่อนได้เลยนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายเนี่ย
น่าจะไม่ทำให้กับท่านผู้ชมผิดหวังแน่นอนครับกับมวยคู่นี้
ขยับผิดจังหวะมานี่น้ำเงินมีแข้งซ้ายเลยครับต้องระวังเนี่ย
ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับอาวุธของมวยคู่นี้
ใครยุบเท่านั้นแหละครับแข้งซ้ายติดบังแข้งซ้ายติดแขน

สายแข้งสองของเพชรมงคลน้ำเงินนี่เข้าเต็มเต็มเลยนะครับมาอีกแล้ว
เตะซ้ายต่อยขวานี่เป็นสูตรสำเร็จมวยไทย
เบื้องต้น วิ่งออกมา สับศอกสั้นอีก ฟันด้วย ศอก

ดันพยายามดันแทงด้วยขวา

ดันแทงด้วยซ้ายขวาเช่นเดียวกัน

ใช่ลูกแข็งแรงนะกางเกงสีแดงทำให้เห็นเลยนะครับ

ไม่ห่างคู่กี้มาก

ดูกันคนละแบบแล้วตอนนี้พี่ป่าทรงมวย
ซ้ายเตะโต้ด้วยซ้ายคืน
ซ้ายสวยครับแข้งนี้พิชิตชัย

ไล่แขนครับไล่แขนแล้วตีด้วยเข่าซ้าย

วงในเห็นลูกแข็งแรงของทางพิชิตชัยกางเกงสีแดงแล้วนะครับ

ได้สวย พยายามวงใน ล็อกได้ดีไล่แขนแล้วตีด้วยเข่าซ้าย พยายามค้ำครับตีด้วยเข่าขวา สวยแล้ว
เอาว่ายังไงเพชรมงคล ช่วงปลายยกที่สองนะครับ
ต้องเดินตลอดนะครับลักษณะทรงมวยแบบนี้
เกมเปิดแล้ว เจอแข้งซ้ายโต้คืนเจอหมัด แม่เบียด

ได้แข้งซ้าย

เบียดมากลุ้นกันไปไป
ดูว่าใครได้เปรียบเข่าขวาตี

มาดูภาพช้าของมวยคู่แรกยกที่สองครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่สาดแข้งซ้าย

ฝ่ายแดงนี่พิชิตพิชิตชัยก็เตะขวาโต้
ผุดผาดน้อยแทงเข่าเข้าลำตัวเต็มๆเลยครับ

มันจะออกอาวุธดูช้าแต่ก็รุนแรงทุกดอกนะอ่า

คู่ขี้สูสีนะครับเดี๋ยวดูว่า

ต้องอ่านใจเดาทางกันต้องอ่านใจเดาทางกันนิดนึง
เอาใครไวกว่าได้เปรียบครับตามต่อยกสาม
ยกผ่านไปคู่นี้ชกกันออกอาวุธดูแล้วสนุกถึงใจ
คุณนายผู้ว่าเลยนะถีบขวายันออกไปก่อนเลยครับพิชิตชัย
ต้องเปิดเกมบุกให้เร็วกว่านี้แล้วนะครับ
ยกผ่านมาเนี่ยโดนแข้งซ้ายตอดกินไปเรื่อยซ้ายมาอีกแล้ว
ในไม่ได้นี่สร้างความปวดหัวอย่างเกงสีแดงเลยนะพี่ชิดชัย
นี่คือวันทรงชัย ในอย่างเดียวจับใต้ปีกครับเพชรมงคล

ยกนี้ถือว่าเป็นยกสำคัญนะยกที่สาม

เอาละครับเบียดมาก

ใครทำได้ดีใครยุบใครเหี่ยว

ขึ้นก้านคอด้วยนะครับลูกนี้สวยด้วย

ข่าซ้ายว่ายังไง
เพชรมงคลไล่แขนแล้วตีด้วยเข่าขวา

เก้าเกี่ยวหักเกี่ยวเท

แข้งขวาเตะครับนี่พิชิตชัย

ชนทั้งคู่เลยวางแข้งซ้ายสวยเลยนะครับ
เพชรมงคล แม่ถ้าเพชรมงคล

เกงสีน้ำเงินนี่คุมเกมได้ดีด้วยนะครับ
เนี่ยเราเดิน เข้าไป มา รับ แข้ง

ใครยุบใครเหี่ยว คู่นี้ใครยุบใครเหี่ยว
ย่นใครย่อนิดเดียวนี่ไปเลยนะครับ
ใช้พละกำลังเยอะมากตั้งแต่ยกหนึ่งยกสอง

แข้งขวาแข้งซ้ายเตะติดใน

ทำลายจังหวะขยับเดินเอาละครับ

ตีได้ไม่ได้เอาละครับช่วงปลายยก

ที่สามแล้วประมาณสี่สิบวินาที

แข้งขวาแน่นเลยแข้งนี้

นิดเดียวไปเลยนะครับใช้พละกำลังเยอะด้วย

โอ้โหโดนเข้าไปเม็ดนี้สะอึกสะอื้น

เอาว่ายังไงเพชรมงคลเจอเข้าไปหลายดอก
ขยับเดินฟันศอกใครเหี่ยวใครยุบครับ
ทันทีนะครับเอาแล้วครับซ้ายแทง

พยายามโต้ครับสนุกมากเบียดมากนะครับ
เอาละครับอยู่ที่นิดเดียวตีเข่าซ้าย

ตีเข่าขวาเบียดจริงครับ
โอ้โหต่างคนทำท่าจะหมดทำท่าจะหมดแล้วไม่หมด คู่แรกยกที่สามฝ่ายแดงนี่เดี๋ยวฝ่ายเดินขยับเข้าหาโอ้ยปวดแข้งขวาสูงหมายก้านคอ ครับ

เข่าโต้ออกอาวุธรุนแรงเหมือนโกรธกันมาแล้วครับ
กำลังสอดสอดส่องคุณหมออยู่ มีอาทิตย์ทั้งสองข้างนะแต่ ไม่รู้กี่กำปั้นดูครับ
แถวบ้านผมเรียกร้อยอย่างแรงนี่เอา ตามต่อยกสี่ ครับ
แม่คู่นี้วัดกันด้วยลูกแข็งแรงเลยนะครับ

ข้างข้างละสองหมื่นนะผู้ชนะนะ
มันต้องแบบนี้มีเงินแบบนี้มีรางวัลล่อใจแบบนี้นักมวยนี่ใส่กันลืมตายอยู่แล้ว
เปิดเกมเดินแม่ดักแทง ว่ายังไง หมุนแล้วตีไล่แขนไปเรื่อยครับ
ถ้าน้ำเงินสู้ในแบบนี้พิชิตชัยเหนื่อยเหมือนกันนะ ซ้ายแน่นเลย ตั้งรับ
ซ้ายมาอีกแล้ว เจอหมัดซ้ายจั่วลม ที่ทำลายจังหวะ พิชิตชัยเป็นฝ่ายตั้งรับดักแทง เอาขยับเดินไว้
จะนะครับยังไม่เห็นตีด้วยเข่าขวาแต่ว่าเป็นมวยที่ขยันตีนะครับเพชรมงคล ลูกแข็งแรงเป็นหลักเลยนะครับพอติดในแล้วต้องดูทางเพชรมงคลด้วยนะว่าออกยังไง
อยู่ที่ว่าจะยุบหรือเปล่าใครเหี่ยวเท่านั้นเรียบร้อยทันทีนะครับ
ลูดออกมาลูกนี้สวยเลยครับล็อกเลย
ตีเข้าขวาตีเจอเข้าไป
ได้หรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ลักษณะลากกระชากแบบนี้ล็อกแบบนี้นี่โอ้โหเหลี่ยมมันเสียไปเยอะเลยเพชรมงคล
หมัดกับศอกยังน่ากลัวอยู่ยัง ใช้ได้ อยู่นะ แม่ลูก ดัก แทงแต่ละ

ว่ายังไงตีด้วยเข่าขวาหมดเหมือนกันครับหมดทั้งคู่ แต่หมดกับหมดนี่พี่ชิชัยพอคล้องได้นี่แทงเข้าไปนี่ทะลุหลังเลยนะพี่ปากหมัดกระสอบนี่ยังเป็นลูกอันตรายของทางเพชรมงคลอยู่นะ ต้องต้องลงทุน
แล้วตอนนี้เอาว่ายังไง เพชรมงคลล็อกปีก หิ้วใต้ปีกแล้วตีได้หรือเปล่าจังหวะแบบนี้ทำได้ดีแล้วนะ
นี่ไง โอ้โหเหลือหนึ่งนาทีกว่าๆด้วย เป็นยกสำคัญด้วยนะ
ในช่วงปลายยกเนี่ยสำคัญมากหมัดขวาซ้าย
มัดตีด้วยเข่าขวาใช้เอาว่ายังไงยุบหรือเปล่าออกกันหรือไม่
ขวาเบิ้ลสองแข้งเอาโดนซ้ายมาตี วงในตีด้วยเข่าขวา
วุ่นวายมากครับ เดิน ไวเลยสถานการณ์ตอนนี้ดูไม่ออกบอกไม่ ถูก เลย
เดิน แล้ว บี้เลยหมัด กับ ศอกมาเดิน ไวเลย เดินไวเลยนะครับ

ตีเหล็กเขาบอกต้องตีตั้งแต่ยังร้อนแบบนี้เลยพี่ป่า
โหนปลายยกปลายยก

แข้งขาอ่อนไปหน่อยครับลูกนี้ใช้พละกำลังเยอะไม่

หายใจเป็นปางเงินปางทองทั้งคู่แล้วนะ

ซ้ายยังมีนะ พี่ปา หมัด ซ้าย ตัดล่าง เอา วงใน ตีเข่า

หมัดกับศอกของทางเพชรมงคลนี่ยังดูดีนะ

ปลายยกที่เหลือตรงนี้หมัดเน้นหมัด

แต่พอหมดกับหมดพอติดในแบบนี้น้ำเงิน

ไปรอจังหวะดักเตะขวา

เพชรมงคลนี่ต่อยซ้ายสวนเลยครับ กำลังมันเลยครับมวยรุ่นใหญ่นี่ออกอาวุธแรง เสียงดังลั่นเวที อ่า

นะครับอย่างที่พี่ชัยว่าเดี๋ยวดูครับว่ามุมน้ำเงินได้รับใบสั่งมาอย่างไรครับแต่ว่าแหมต้องเร่งเลยครับตอนนี้ติดตามยกสุดท้ายครับ หมัดกับศอกครับน่าจะเป็นอาวุธที่ย่นเวลาได้สำหรับเพชรมงคลกอดิศร
เกงสีน้ำเงินนะครับ ลูกแข็งแรงลูกหนักหน่วงนี่แม่หมดก็หมดเจอกันในเกงสีแดงนี่ดูแล้วพละกำลังยังดูดีกว่านะครับโดยเฉพาะวงในคราวนี้เหลือหมัดกับศอกแล้ว ถ้า โดนเข้าไป นี่หล่นได้ด้วยนะ พี่ป่า กางเกง สีน้ำเงิน นี่ ต้องลงทุน แล้วมีอัดฉีดเยอะ ด้วย สามนาทีสุดท้ายนะ ครับ ลุ้นกันอ้าวอ้าว มันมัน ต้องลงทุนละหมัดอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะ
นี่น้ำเงินเพชรมงคล หัวใจดีแต่กำลังยังไม่ดีเท่าไหร่นะ
ใช่แล้วช่วงปลายยกที่สี่หมดยกพอดีไปล้มที่มุมตัวเองครับ
แม่ไม้มวยไทยศิลปะแม่ไม้มวยไทยมันอันตรายทุกลูก
พาหุยุทธ์เนี่ยเป็นการต่อสู้ด้วยมือเปล่าที่อันตรายที่สุดในโลกแล้ว
ช่วงปลายยกต้องรีบเหมือนเดิม
ต้องไว้เหมือนเดิมหมดด้วยกันครับล็อก
ตีไม่ได้โอ้ยเร่งเยอะเร่งเยอะต้นยก

ถีบทำลายจังหวะหมัดซ้ายไม่มีน้ำหนักแล้วมั้ง
เจอซ้ายเจอขวาต่อยท้อง

มาถึงในช่วงนี้เหมือนสงครามจะสงบนะ

ท่านผู้ชมครับร้องได้ให้ล้านนะครับเกมโชว์เพลงลูกทุ่ง
รอครบสิบ หยิบเงินล้านนะครับเพิ่มเวลาออกอากาศให้จุใจเลยครับเป็นสองวันต่อสัปดาห์ ออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ ติดตามข่าวสารศึกยอด
มวยไทยรัฐได้ทุกวันในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียลทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์หกโมงถึงเก้าโมงเช้าและ
รายการชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลาเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเช้าทางไทยรัฐทีวี ติดตามวิจารณ์มวยจากชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ได้ทางไทย
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐทุกวัน ปลายยกละพี่ปาก หมดหมดทั้งคู่เลยนะ โอ้ใส่สู้กันมาตั้งแต่ยกแรกนะครับ อืม อืม
มันต้องมีคนหมดมากกว่านะ อ่า

แต่ว่าคนเล่นหมดมากกว่านะ เออ

เกงสีแดงนี่ก็เจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันนะพิชิตชัยเนี่ย

เป็นขณะเนี่ย

อาวุธจะหยุดแดงไม่ได้

แต่ไล่แขนดีแต่ว่าตีไม่มีน้ำหนัก
พอไล่ไล่ไปเองพอตีไม่ได้แล้วมันล้าไปเอง มันอาวุธของ
ฝ่ายแดงมันออกแต่ละดอกมันหนักแรงเหลือเกินเห็น ไหมมัน หนักนะเมื่อ

โดยเฉพาะแข้งขวานะ
วางแข้งขวาเข้าไปแน่นๆเลย

คู่แรกของรายการครับในศึกยอดมวยไทยรัฐครับ วันนี้โชคดีทั้งคู่
ก็ไม่น่ามีปัญหานะกับมวยคู่แรกในวันนี้นะครับ

พิชิตชัยปปฐมเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ